My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ ออมโหลดแล้ว
คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นราย

ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

รับเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ้ยเปิดมารับกับเสียงหัวเราะแล้วแบบหัวใจ
เต้นกระชุ่มกระชวยแบบนี้กับพวกเราสองคนนะคะคุณผู้ชม
ในวันศุกร์แบบนี้เนี่ยคุณน้องมีอะไรมาฝากไหม
อ้าววันศุกร์แบบนี้นะคะก็ต้องเป็นนี่เลย

ขึ้นชื่อเรื่องคาสโนว่า
ตัวพ่อที่มีลีลาการจีบสาวแบบไม่เป็นสองรองใคร

พี่ปังปกาศิษย์นั่นเองนะคะ

รวมถึงวิธีการรู้ทันหนุ่มเจ้าโชว์

แต่ก่อนที่จะไปนั่งเมาส์กับหนุ่มในฝันของเราในวันนี้นะคะ
เรามาคุยกันเรื่องคุณสามีกันดีกว่า

พอดีไปสอดเรื่องชาวบ้านมา
เรื่องสามีคนนู้นคนนี้ในเว็บไซต์อะไรอย่างนี้ว่า

เพราะว่าเรื่องคุณสามีไม่ช่วยทำงานบ้านเลย
คือเวลาว่างเนี่ยก็จะนั่งหน้าคอม

คิดว่าเรื่องงานบ้านมันเป็นเรื่องของผู้หญิงอะ

ปัญหานี้นะมันปัญหาของสามีภรรยาทุกคู่
เพราะว่าจริงแล้วเรื่องงานบ้านไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ
แต่คุณผู้ชายก็ต้องช่วยดูแลงานบ้านด้วย
เพราะเดี๋ยวนี้คุณผู้หญิงก็ออกไปทำงานบ้านเหมือนกัน

ต้องทำงานบ้านคนเดียวหรือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะ
คุณน้องมันไม่โอเค

เดี๋ยวมาเป็นประเด็นเลยดีกว่าไหมประเด็นประจำบานในเรื่องนี้เลยไหม
ว่างานบ้านอะไรที่คุณยกให้สามีเป็นมือวางอันดับหนึ่ง ในช่วงนี้เลย ช่วงประเด็นประจันบาน อ่า ค่ะ
ประเด็นประจัน
บาน
เรื่องงานบ้านเนี่ยเป็นงานที่ต้องทำซ้ำๆแบบเดิมทุกวันทุกวัน
ซึ่งอาจทำให้คุณสาวๆเกิดอาการเบื่อ อยากจะชวนหนุ่มๆมาช่วยกันทำงานบ้านกันบ้าง
และงานบ้านบางอย่างคุณหนุ่มๆก็สามารถทำได้ดีกว่าสาวๆอีกด้วย
แต่เอ๊ะว่าแต่สองสาวพิธีกรของเราล่ะคะ มีงานบ้านชิ้นไหนที่ยกให้คุณสามีเป็นมือวางอันดับหนึ่งกันบ้างนะ
เป็นเรื่องที่พี่กาวภาคภูมิใจมาก

ภูมิใจมากเพราะว่าพี่เอนี่นะเป็นมือวางอันดับหนึ่งในเรื่องงานบ้านเลย

เรื่องอาหารสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมว
ขนาดนั้นแต่เรายังไม่มีคุณสามีอะนะแต่เราคิดว่าสำหรับคุณผู้ชายงานบ้านที่น่าจะเก่งที่สุดเออ

สิ่งหนึ่งที่คุณผู้หญิงอาจจะไม่ทำไม่ได้คือเปลี่ยนไฟซ่อม นู่นซ่อม นี่ เออเออเออ
อันนี้ก็ถือเป็นงานบ้านอันหนึ่งที่มันเป็นควรจะเป็นหน้าที่ของผู้ชาย
และนี่เป็นความคิดเห็นของเราเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากสาวทางบ้านบ้างดีกว่านะคะ
ว่างานบ้านอะไรที่ยกให้สามีเนี่ยเป็นมือวางอันดับหนึ่งไปฟังเลยค่ะ
ก็ทุกอย่างในบ้านเลยค่ะ
ตั้งแต่ล้างพัดลม เครื่องซักผ้า แอร์ เช็ดรถ กวาดหน้าบ้าน รดน้ำต้นไม้ ปลูกต้นไม้
ดูแลลูกส่งลูกไปโรงเรียนดูแลเสื้อผ้า
ทุกเรื่องค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นทำกับข้าวเก็บกวาดบ้านไปรับลูก

ใช่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านหรือกิจกรรมในครอบครัวทุกคนนะคะ

เราควรจะเปลี่ยนงานบ้านให้เป็นกิจกรรมครอบครัวที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
ได้มาพูดเล่นกันเล่นแบบอะไรอย่างนี้

คุณลูกเก็บมาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะต้องแบ่งหน้าที่กัน

แล้วยังไงดีคะเราจะมีวิธียังไงที่ทำร่วมกันแล้วมันเลิศบ้างไหม?

มี สาม วิธีเปลี่ยนงานบ้านที่แสนน่าเบื่อให้กลายเป็นเรื่องสนุก

วิธีแรกเลยนะคะ กับพิชิตงานบ้านแล้วให้รางวัลตัวเอง
ตั้งเป้าหมายแล้วก็ให้รางวัลอย่างเช่นเราซักผ้าเสร็จปุ๊บเราก็ได้ไอติมกินหนึ่งแท่
หรือว่าวันนี้แม่ขอนะ
ถ้าแม่ซักผ้ารีดผ้าเสร็จ แม่ขอดูรายการแม่บ้านประจันบาน
เลิศอันนี้ดีอันนี้ดีเป็นสิ่งที่ดีมาก
ควรจะทำทุกวันนะอันนี้ หรือว่า
มีต่อรองกันว่าวันอาทิตย์แม่ขอไปกินนู่นนี่
หรือลูกขอถ้าลูกทำอันนี้ลูกขอได้ไปทานอันนี้วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย อ่า

เปลี่ยนงานบ้านให้เป็นเกม
เช่นแบบว่าชวนคุณลูกเนี่ยนะกวาดบ้าน
แล้วก็หาแบบว่าขนมที่ซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆ
หรือไม่ก็ล้างจานแล้วก็แบบว่าแข่งกันตากผ้าใครแพ้แบบว่าเลี้ยงอา

วิธีที่สามนะคะ เปิดเพลงทำลายความเงียบ ดีเลยสมมุติว่าในบ้านเนี่ยนะคะ เป็นแบบเวที
แล้วก็มีแบบไม้กวาดแล้วก็มาร้องเพลงร้อง
เพลงใส่ลีลาลีลากันเข้าไปแดนเข้าไปแดน
เข้าไปให้มันหลุดโลกให้มันลืมเหนื่อยไปเลย คือจริงๆแล้วเพลงเนี่ยมันช่วยสร้างบรรยากาศได้

เริ่มต้นแล้วก็เปิดเพลงแบบมีความสุข

งานบ้านเนี่ยที่แสนจะน่าเบื่อกัน

ใช่แล้วค่ะเลิศมากเลยอะค่ะ
แต่นอกจากงานบ้านไม่น่าเบื่อแล้วนะคะ
ช่วงต่อไปของเราเนี่ยถือว่าเลิศมากๆ
หนุ่มคนนี้มันน่าดึงหนวดนะ
มันน่าเกาคางด้วยจริงเลยพี่ปังของเราเนี่ย
วันนี้มาเมาส์มอยเรื่องสนุกแน่นอน